ส่วนเรื่องการแสดงท่าทีหรือว่าความเห็นเรื่องการปฏิวัติของผู้บัญชาการทหารบกท่านใหม่

เดี๋ยวต้องฟังจากคุณสุภาพคลี่ขจายนะฮะ
ว่าเมื่อพบทบท่านใหม่พูดอย่างนี้

แล้วอนาคตไทยอนาคตการเมืองไทยกับการทำปฏิวัติของทหารเนี่ย

คือผมมั่นใจว่าถ้า
การเมืองนะครับไม่เป็นต้นเหตุ
แห่ง การจราจน

ในฐานะวิทยากรบรรยาย
และทำเวิร์คชอปหลักสูตรเทคนิค
การให้สัมภาษณ์สื่อมวลชน

ตอบว่าใช่ก็ไม่มีปัญหา
ไม่ใช่ก็มีปัญหา

หยิบเรื่องนี้มาพูดคุยกันเพราะว่า
นึกถึงคำตอบของพลเอกอภิรัตคงสมพงศ์
หรือที่เราเรียกกันว่าบิ๊กแดง
ตอบคำถามของนักข่าวที่ว่าจะการันตีได้ไหม
ว่าในยุคของท่านจะไม่มีการปฏิวัติ
หรือจะการันตีได้ไหมว่าการปฏิวัติจะไม่เกิดขึ้นอีก
แล้วสุดท้ายคำตอบของพลเอกอภิรัต
ก็กลายเป็นหมู่บ้านกระสุนตก

ถึงแม้ว่าบางคนจะเข้าใจและเห็นด้วยว่า
คำตอบนั้นเนี่ยมันหนีไม่พ้นหรอกครับ

เพราะถ้าตอบว่าการันตีได้ว่าจะไม่มีการปฏิวัติอีก
แล้วถึงวันหนึ่งเกิดการปฏิวัติขึ้นมา
แล้วคนที่การันตียังมีชีวิตอยู่

เรื่องนี้ถึงแม้ว่าจะไม่ตอบ
ก็ไม่ใช่ว่าไม่มีปัญหานะครับ
ถามอย่างนี้เนี่ยถ้าไม่ตอบก็จะกลายเป็นว่า
พบทบอึมครึม
ไม่การันตีเรื่องการปฏิวัติ

ตอบยังไงก็มีปัญหา

ถ้าเจอคำถามที่คิดว่า

คนที่อยู่ในวงการนี้
มานานอยู่ประเทศไทยมานาน

ถือ
ไล่หลังไปไม่นานมานี้หรอกครับ
ตอนที่รอสชยึดอำนาจก็คุณพ่อ ของพลเอกอภิรัตนี่แหละ
พลเอกสุนทรคงสมพงศ์ เป็นหัวหน้ารอสชตอนนั้น
เหตุผลในการยึดอำนาจ
ก็อ้างว่ารัฐบาลพลเอกชาติชายมีการทุจริตคอร์รัปชันกันมาก
จำเป็นต้องหยุดยั้งการทุจริตคอร์รัปชัน ก็ยึดอำนาจ
ผมเคย ไปตั้งกองสัมภาษณ์พลเอก สมพงษ์โน่นนะครับ
ที่บ้านพักของท่านที่จังหวัดตาก
คุยกันยาวเลยครับออกรายการโทรทัศน์
แล้วท่านก็ตอบคำถามตอนหนึ่งแบบนี้ครับบอกว่า
ถ้าไม่ปฏิวัติบ้านเมืองจะเสียหายไปมาก
เพราะมีเรื่องทุจริตคอลลับชั่น
หลังจากรายการนี้ออกรายการนั้นออกไปได้ไม่นาน
ผมก็ได้มีโอกาสสัมภาษณ์ พลเอกชาติชายชุนวัน
พลเอกชาติชายชุนวันเนี่ยท่านบอกว่าเหตุผลไม่ใช่อย่างนั้นหรอกครับ
และต่อมาก็มีการอธิบายจากคนนั้นคนนี้ว่า
เหตุผลเพราะว่า นายทหารใหญ่ชุดนั้นเนี่ยเขากลัวว่า
ผลเอกอาทิตย์กำลังเอก จะไปย้ายเขาให้พ้นตำแหน่งหน้าที่
เขาก็เลยปฏิวัติ แล้วก็มาอ้างเรื่องรัฐบาลทุจริต
พอมาถึงปฏิวัติยึดอำนาจปี๒๕๖๒

พลเอกสนธิบุญยรัตกรินให้เหตุผลว่าต้องมีต้องปฏิวัติ
เพราะว่ามีการทุจริต
คอร์รัปชันกันมาก ในแวดวงรัฐบาลปล่อยไว้ประเทศชาติจะเสียหาย
แต่พอฟังเหตุผลจากคนที่เขาถูกยึดอำนาจ
เขาก็บอกเหมือนกันอีกว่า
เพราะว่าพลเอกสนทิกลัวว่าจะถูกย้ายออกจากตำแหน่งผบทบ.
ก็เลยปฏิวัติเสียก่อน
จนกระทั่งล่าสุดเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ผ่านมาหมาด
ที่คอสชมายึดอำนาจเนี่ย
เหตุการณ์ผ่านมาสี่ห้าปี
ท่านผู้ชมทั้งหลายก็คง อยู่ในเหตุการณ์ในสถานการณ์ที่จะจำได้ว่า
ฝ่ายคอสชที่เขาอ้าง กับฝ่ายรัฐบาลที่ถูกยึดอำนาจ
เขาให้ข้อมูลต่างกันยังไง

ขอสชก็อ้างในลักษณะเดิมก็คือว่า
คราวนี้จะมาในรูปแบบว่าถ้า ถ้าไม่มีการหยุดยั้งไม่ยึดอำนาจอาจจะเกิดสงครามกลางเมือง
คนอาจจะฆ่าแกล้งกันเพราะว่ามีความขัดแย้งสูง
แต่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งเขาก็ออกมาให้ข่าวในเวลาต่อมาว่า
เรื่องการยึดอำนาจเนี่ยวางแผนคบคิดกันมาก่อน
ข้ออ้างที่บอกว่าถ้าไม่ยึดอำนาจจะทำให้เกิดก่อให้เกิดการนองเลือด อีกเรื่องหนึ่ง
ฉะนั้นจะเห็นว่าสองสามเหตุการณ์ที่ผ่านมาเนี่ย
ระหว่างเหตุผลที่แท้จริง กับข้ออ้างในการยึดอำนาจ

เรื่องทหารกับการยึดอำนาจเนี่ยอยากให้ดูแบบอย่างประเทศเกาหลีใต้ครับ
เกาหลีใต้เมื่อเกือบเจ็ดสิบปีที่ผ่านมา
ก่อนหน้านั้นเนี่ย สภาพการเมืองในเกาหลีใต้กับบ้านเราใกล้เคียงกัน
คือมีความขัดแย้ง เวลามีความขัดแย้งกันมากในทางการเมือง
รัฐบาลอาทหารก็ออกมาปฏิวัติยึดอำนาจ
ทหารเกาหลีช่วงนั้นก็ปฏิวัติยึดอำนาจบ่อย
ยึดอำนาจแล้วก็มีรัฐบาลรัฐบาล อยู่สักพักหนึ่งถูกยึดอำนาจอีก
ก็เป็นวงจรอยู่อย่างนั้นนะครับ
จนกระทั่งวันหนึ่งมาถึงจุดหนึ่ง
ทหารเกาหลีใต้บอกว่าพอกันที จะไม่ยึดอำนาจอีกแล้ว
ถึงแม้ว่าทางการเมืองจะต่อสู้กันดูเดือดแค่ไหน
ก็ทนไม่ยึดอำนาจ
ถึงแม้ว่าถ้าเราดูในโทรทัศน์เนี่ย
โอ้โหเวลานักศึกษาออกมาประท้วงรัฐบาลกันเนี่ย

ประท้วงกันต่อเนื่องนาน
แล้วเอาระเบิดขวดผลิตระเบิดขวด
มาเครื่องมาปลากันเนี่ยอุตลุดไปหมด
ทหารอดทนไม่ปฏิวัติ

ลบกันดูเดือดต่อสู้กันดูเดือด

ทหารไม่ปฏิวัติ

การปฏิวัติก็กลายเป็นอดีตในเกาหลีใต้

ก็เป็นรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง

เรียกความเชื่อมั่นให้นักลงทุน
ทั้งในประเทศและต่างประเทศ
ไปลงทุนในเกาหลีใต้มากขึ้น

ระยะหลังอุตสาหกรรมการลงทุน

ที่เป็นที่รู้จักของทั้งโลก

เมื่อการเมืองนิ่งอยู่กับระบอบประชาธิปไตย

ถ้ามีการปฏิวัติยึดอำนาจ
แล้วจะเปลี่ยนระบบเรื่องการลงทุน

จนเขาเกิดความไม่มั่นใจ

ให้การเมืองแก้ไขปัญหาการเมืองด้วยกัน

การเมืองมันก็ต้องเข้าที่เข้าทางครับ

แล้วก็กลับไปที่โต๊ะข่าวต่อครับ